นี่ดูสิคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ย ระทึกเลยนะกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ฮะ
ลูกเบอร์เลอร์เลย ใช่ค่ะแล้วถอดสลักพร้อมระเบิดเลย

เดิน
ปีเลยนะ ใช่ แต่มันไม่ระเบิดใน
บึ้มขึ้นมาแบบนั้นโอ้โหคุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่เขาเก็บกู้
เอาระเบิดไปทำลายเจ้าของบ้านเนี่ยแจ้งมาค่ะ
คุณป้าคณิตถาณนครบอกว่าช่วยด้วย
เจอระเบิดอยู่ตรงพงหญ้าข้างบ้าน
ที่ตำบลลำปัมอำเภอเมืองพัทธลุงเนี่ยนะคะ
แล้วระเบิดน่ะถอดสลักพร้อมจะระเบิดแล้ว

ก็นี่ไงคือเขาคาดการณ์กันไว้นะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
ว่าคนร้ายอาจจะคว่างใส่บ้านหลังนี้

นี่ถือว่าโชคดีนะถ้าระเบิดมันทำงาน
มันจะมีความสูญเสียเกิดขึ้น
แล้วคุณป้าแกก็บอกค่ะบอกว่าให้เพื่อนบ้านมาช่วย
คือตอนนั้นให้มาช่วยตัดย่าข้างบ้านไง
หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็บอกอุ๊ยป้านี่มันระเบิดนี่

ป้าก็บอกเอาไงดีรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
ทีนี้ตำรวจภูทรลำปำเนี่ยนะคะก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

แล้วก็มีอาวุธปืนมาระดมยิงใส่บ้าน

แต่ดูสิเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครเจ็บนะ

แต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปอีกเนี่ย

เคยโดนกลุ่มคู่อริเนี่ยเอาระเบิดปิงปองมาปลาใส่บ้านเพื่อขู่อีก
ทีนี้ไอ้รอบที่เจอระเบิดครั้งนี้ก็เลยคิดว่า
น่าจะเป็นรอบที่ปาเอาไว้มาตั้งแต่ปีหกสี่หรือเปล่า

คือตอนนั้นปลาไว้แต่มันไม่ได้เกิดการระเบิดไง

ตัวคุณป้าเจ้าของบ้านก็แจ้งความกับตำรวจที่สพลำปำ
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกมันจะเกี่ยวไหมนะ

หรือมันจะเกี่ยวไหมนะกับเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างหาเบาะแสคนร้าย